ดูเรื่องของผีแม่ม่ายกับผีปอบกันหน่อยค่ะ

คือเป็นความเชื่อแหละย้ำแบบนี้นะคะ
เป็นความเชื่อของชาวบ้านในหมู่บ้านโนนสง่า
ตำบลหนองกุงอำเภอเมืองกาลสิน
แล้วเขาก็เชื่อว่าผีแม่ม่ายหรือว่าผีปอบเนี่ย

ใช่ค่ะและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มีคนตายในหมู่บ้านหมู่บ้านเดียวนะคะ

เพราะว่าถ้าผีไม่ไหม้จะไม่เอาผู้หญิงไปไง

และลักษณะการตายคือหลับตายไหลตาย

คล้ายกันหมดเลยเนี่ยนะคะก็เมื่อสักครู่นี้เป็นเสื้อแดง
เพราะว่าเขาถือว่าเป็นการแก้เคล็ด

ถ้าเกิดมีของแดงเสื้อแดง

ต้องแขวนไว้หน้าบ้าน ผู้ชายก็ต้องให้ทาเล็บแดงทาปากแดง

ทำตัวเป็นผู้หญิงอ่าประมาณนั้นอ่าแล้วก็เขียนไว้หน้าบ้านด้วย

ทำให้เขาแบบแซ่บผีแม่ไม้ผ่านมา

อันนี้ย้ำเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะเป็นความ
ใช่ค่ะซึ่งเขาบอกว่ามัน

ไม่เคยมีอาการบาดเจ็บที่มันรุนแรง

ก็คือหลับแล้วก็ไม่ตื่นขึ้นมาค่ะ

เล่าความลี้ลับที่มันเกิดขึ้น

บอกว่าก่อนหน้าที่จะมีคนตายเนี่ย
ฝันเห็นสุนัขสีดำ

พอรุ่งเช้าตื่นขึ้นมา
พบว่าคนในหมู่บ้านเสียชีวิตแล้ว

สุนัขเห่าหอนดังโหย

รุ่งเช้าก็มีคนเสียชีวิตแบบกระทันหันอีก
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นการกระทำของผีแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นผีแม่ม่ายจากเมืองลับแลหรือว่าผีปอบนะคะ

ชาวบ้านบอกว่าเพื่อความสบายใจค่ะนิมนต์นิมนต์พระมาละ
ทำพิธีขับไล่แล้วนะคะแต่ว่าชาวบ้านก็ยังมีความกังวลอยู่

นะเป็นความเชื่อของชาวอีสานเนอะ ค่ะ